หลังจากที่ผู้หญิงคนหนึ่งที่บอกว่าท้องแปดเดือนนะครับได้โพสต์ข้อความลงในสื่อสังคมออนไลน์
บอกว่าต้องการขายบริการทางเพศเพื่อหาเงินไปคลอดลูก
ล่าสุดตำรวจปอทตรวจสอบนะครับจนเจอตัวแล้วพบว่าได้โพสต์แบบนี้จริงนะครับ
แล้วก็กำลังเรียกให้มาสอบปากคำเพิ่มเติมเพราะเรื่องนี้ถือว่าทำผิดหลายข้อหาด้วยกัน

หลังเพจดังใน เฟซบุ๊ก โพสต์ภาพและข้อความจากแอปพลิเคชัน ไลน์ โดยเป็นภาพของหญิงสาวคนหนึ่ง โพสต์ขายบริการทางเพศ โดยระบุว่าอายุ สามสิบสอง ปี ตั้งท้องได้ แปด เดือน หาเงินคลอดลูก หากใครสนใจต้องโอนเงินมัดจำ ห้าร้อย บาท เพื่อยืนยันการนัด
พร้อมทิ้งท้ายข้อความด้วยว่าคนไทยไม่ทิ้งกันช่วยอุดหนุนด้วย
ซึ่งนอกจากนี้เธอยังขายรูปและคลิปเปลือยรวมถึงชุดชั้นในของตัวเองด้วย
หลังเรื่องราวถูกเผยแพร่ออกไป ชาวเน็ตต่างวิพากษ์วิจารณ์ ส่วนใหญ่บอกว่า
เป็นพฤติกรรมที่น่าสลดใจอย่างยิ่งของผู้ที่กำลังจะเป็นแม่
ประกาศขายเรือนร่างอ้างว่าเพื่อลูก
รวมถึงยังเป็นห่วงด้วยว่าหากลูกคลอดออกมาแล้ว
แม่รายนี้จะสามารถเลี้ยงลูกได้หรือไม่ และจะหาเงินจากที่ไหนมาเลี้ยงดู
ล่าสุดพันธ์ตำรวจเอกสิริวัตรดีพอผู้กำกับการสาม
กองบังคับการปราบรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยี
หรือบกปอ ท ในฐานะรองโฆษกบกปอทกล่าวว่า มัน ดัง
การกระทำดังกล่าวเข้าข่ายความผิดในลักษณะเสนอขายบริการทางเพศ
ขายรูปภาพลามกและคลิปวิดีโออนาจารซึ่งมีข้อมูลเลขที่บัญชีธนาคาร
ในลักษณะที่น่าเชื่อว่ามีการเชิญชวนให้ซื้อขาย
ขณะนี้ฝ่ายสืบสวนทราบแล้วว่าหญิงสาวคนดังกล่าวเป็นใคร
และได้พูดคุยเบื้องต้นเธอยอมรับว่าเป็นบุคคลในภาพจริง
ส่วนรายละเอียดต้องรอให้เจ้าตัวเข้าพบพนักงานสอบสวน
เบื้องต้นเข้าข่ายความผิดตามพระราชบัญญัติคอมพิวเตอร์ พศ สองพัน
มาตรา สิบสี่ วงเล็บ ห้า ผู้ใดนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์
ซึ่งข้อมูลในลักษณะลามกและข้อมูลคอมพิวเตอร์ที่ประชาชนทั่วไปอาจเข้าถึงได้
โทษจำคุกไม่เกิน ห้า ปี ปรับไม่เกิน หนึ่งแสน บาท
และเข้าข่ายความผิดตามพระราชบัญญัติป้องกันและปราบปรามการค้าประเวณีมาตรา เจ็ด
ผู้ใดโฆษณาหรือรับโฆษณา ชักชวน หรือแนะนำด้วยเอกสารสิ่งพิมพ์
หรือกระทำให้แพร่หลายด้วยวิธีใดไปยังสาธารณะเพื่อการค้าประเวณีของตนเองหรือผู้อื่น
มีโทษจำคุกตั้งแต่ หก เดือนถึง สอง ปี ปรับตั้งแต่ หนึ่งหมื่น ถึง สี่หมื่น บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ
ส่วนผู้ที่แชร์หรือส่งต่อภาพโป๊เปลือยลามกอนาจารก็จะถือมีความผิดตามพระราชบัญญัติคอมพิวเตอร์มาตรา สิบสี่ วงเล็บ
อัตราโทษเท่ากับผู้นำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์เช่นกัน
ส่วนกรณีที่ผู้โพสต์ผู้แชร์เป็นเพจดังต้องดูที่เจตนาว่า
เป็นการเผยแพร่ข้อมูลเพื่อความสนุกหรือ

พร้อมฝากถึงประชาชนก่อนโพสต์หรือแชร์
ต้องมีวิจารณญาณให้ถี่ถ้วน
เพราะหากทำไปแล้วต้องรับผิดชอบในผลที่จะตามมาด้วย
อรพันธ์ ขันทองคำ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน